เรื่องนี้เลยค่ะ เกิดจากการมองหน้ากัน มองหน้ากันแล้วมันไม่พอใจยังไงก็ไม่รู้ลามไปทะเลาะกันเลย ทั้งๆที่เป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆบ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน เอาไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ
แม่เองอะค่ะ

ตรงไหน แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ นี่ ไอ้นี่เขาเอาไปทำงาน
มึงอย่ามา มึงลากมามึงเอาไหมมึงจะถือ มึงลาก เหยียบพระ

อยู่นี่แล้วมึงลากมาทำไม นู่นกูยังขนได้หมดเลย
ถ่ายไปดิ ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ไปดิ ไปเดี๋ยวกูก็เอาคลิปที่มึงให้กูด้วย มึงอย่า โธ่ ไป สายแบบนี้ อื้อหือ

คือคลิปนี้นายพงศกรอายุสี่สิบเอ็ดปีโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากถูกคู่กรณีเข้ามาหาเรื่อง
บริเวณท่าเรือแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการ
ยืนเอามือเท้าสะเอวดักรออยู่ที่ท่าเรือ
แล้วก็เอาท่อนเหล็กวางเอาไว้ด้วยนายพงศกรพร้อมด้วยแม่และแฟนสาวขึ้นจากเรือมาได้
ปรากฏว่าคู่กรณีโผล่เข้ามาเอามือกระชากคอเสื้อในพงศกร
แล้วก็เอากำปั้นชกที่หน้าอก ทีนี้แม่ของนายพงศกรก็เลยเข้าไปโวยวายใส่คู่กรณีนะคะ
มาต่อยมาชกอย่างนี้ได้ยังไงแต่คู่กรณีอ้างว่าท่อนเหล็กเนี้ย
เอาไว้ใช้ทำงานกำลังขนของไปทำงานด้วยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
เขาว่าอย่างนั้น ทีนี้คือเรื่องนี้เราเห็นแค่คลิปนี้
เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุค่ะว่ามันเกิดจากอะไร

ซึ่งเป็นคนโพสต์บอกว่าคู่กรณีเป็นญาติกัน
เพราะว่าเป็นลูกชายของลุงอยู่บ้านก็ใกล้กัน
สาเหตุเกิดจากก่อนหน้านี้เมื่อ สามสิบ พฤษภาคม
คู่กรณีมีการชูนิ้วให้หาว่านายพงศกรมองหน้าเขาก่อน
จากนั้นเจอหน้ากันทีไรหาเรื่องตลอดอะค่ะ

ตัวเองจะรีบไปรับลูกชายที่โรงเรียน
แต่คู่กรณีกลับมาหาเรื่องตามคลิปชกหน้าอกเป็นรอยเขียวช้ำ

เพื่อจะได้เอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความกับตำรวจสภคลองด่านค่ะ
แต่ตำรวจก็อ้างว่าคือแค่รอยช้ำตรงนี้
กับใบตรวจเนี่ยมันหลักฐานยังไม่พอ
ต้องเรียกฝ่ายคู่กรณีมาสอบปากคำด้วย
คาดว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะส่งฟ้องศาลได้ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าคู่กรณีก็ยังไม่หยุดเลยนะ
เจอหน้าทีไรยั่วยุด่าทอตลอด

ฟังเสียงทางฝั่งของคุณพงศกรนะคะ
ไปที่โรงพยาบาลมาครับเขา

ไปโดนอะไรมาผมบอกผมบอกว่าโดนชกมา

กรณีเนี้ยต้องเสียเงินพันห้า

ผมก็บอกว่า มันไม่
ผมไม่มีตังค์อืม

ผมเอาใบรับรองแพทย์ไปลางาน

ก็มาให้ที่ตำรวจเขาดูอะ
มาให้ที่โรงพักให้ตำรวจเขาดู

คือตอนนี้เรายังมีข้อมูลอยู่ฝ่ายเดียวอยู่

ทีนี้ถ้าฝั่งคู่กรณีติดตามข่าว